หนุ่มครับขอขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป